ผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่น่าจะพิสูจน์ได้อีกครั้งหนึ่งว่า
รักแท้มีอยู่จริง รักแท้มีอยู่จริงจริงนะฮะ ค่ะ
บ่าวสาวคู่นึงเขาจะแต่งงานกันอีกสองเดือนข้างหน้าแปดตุลาคม
แต่ว่าที่เจ้าสาวเนี่ยเมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมา
นั่งรถเก๋งไปกับคุณแม่ประสานงากับรถกระบะเธอเสียชีวิต
เจ้าเบ่ามาที่งานศพของว่าที่เจ้าสาว ตัดสินใจสวมชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แล้วสวมแหวนแต่งงานให้เลยนะฮะ ทั้งกู้ภัยนะทั้งคนที่มาช่วยงาน
ช่างแต่งหน้าที่มาแต่งหน้าศพนั่นแหละ ทุกคนคือบอกไม่รู้จะทำยังไงกับบรรยากาศตรงนี้
อธิบายไม่ถูกจริง แล้วเขาก็โพสต์คลิปเอาไว้นะครับไปดูนะฮะ ค่ะ
แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอ กลับ มา ไม่มีแม้ เสียงเห็นไหมทีละคนเลย

แต่มันก็เศร้าใจเหลือเกินจริงอะค่ะ
ซึ้งใจและสะเทือนใจ
คือทั้งกู้ภัยหรือว่าผู้ที่เขามามาช่วยแต่งหน้าแต่งตัวให้กับผู้ที่เสียชีวิต

เขาต้องเข้าไปตอบนะครับเขาบอกเรื่องอย่างนี้ไม่มีใครมาล้อเล่น
นี่มันเรื่องของชีวิตความเป็นความตายนะคะ

คุณเต้นะฮะคุณเต้คือเจ้าเบ่าในคลิปนะ
คุณเต้สิบตำรวจเอกชวพลแซ่เฮ้า

อายุยี่สิบปีอายุเท่ากันเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาว
คุณเต้นี่เป็นตำรวจทำงานอยู่ที่สพแม่ลานจังหวัดปัตตานีนะ
นี่ฮะบรรจงหอมมือของ เจ้าสาวในช่วงเวลานี้ของเขา

คือน้องโอ้น้องโอ้ชื่อจริงคือนางสาวสุพัตราคำปัดฉิมอายุยี่สิบปี

น้องโอ้นี่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถเก่งที่นั่งไปกับคุณแม่เนี่ย
ชนประสานงากับรถกระบะเมื่อค่ำสี่สิงหาคมที่สี่แยกบ้านเลิศอรุณ
ตำบลทัพทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ นี่เจ้าบ่าวหวีผมให้กับเจ้าสาว
ตอนที่ใส่ชุดเจ้าสาว แล้วก็แต่งหน้ากันทำผมกัน วันนั้นน้องโอ้นั่งรถเก๋งไปกับคุณแม่นะครับ
ฝนตกหนักรถลื่นถลายไปเสียหลักชนประสานงากับรถกระบะ
น้องโอ้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนคุณแม่ของน้องโอ้บาดเจ็บสาหัส
คู่กรณีที่ขับรถกระบะก็บาดเจ็บสาหัส หลังจากรู้ข่าวว่าแฟนสาวเสียชีวิต
คุณเต้รีบเดินทางมาที่สุรินทันทีนะครับ มาที่บ้านเกิดของแฟนสาวที่อำเภอสังขะ
ตอนนั้นมาถึงเนี่ยคุณเต้ตัดสินใจ คือทางกู้ภัยก็ต้องมาช่วยเหลือเรื่องของ
เรื่องของศพอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่คุณเต้ตัดสินใจ บอกว่าผมขอแบบนี้ได้ไหม
ขอใส่ชุดเจ้าเบ่าเจ้าสาวแต่งหน้าทำผมให้โอ้เนี่ยเป็นเหมือนเจ้าสาวเลย
แล้วผมจะสวมแหวนแต่งงานขอแต่งงานกับแฟนสาวของผม ขอสวมแหวนแต่งงานขอจูบลากันเป็นครั้งสุดท้าย
ทุกคนเห็นบอกซึ้งเหลือเกิน แล้วก็สะเทือนใจด้วย
ท่านผู้ชมครับ น้องโอ้เนี่ย ครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่วัด
บ้านขามน้อยนะครับที่สังขะจังหวัดสุรินทร์
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับ คุณเต้นะฮะ
สิบตำรวจเอกชวพลแซ่เฮ้าเป็นตำรวจอยู่ที่สพแม่ลานจังหวัดปัตตานี
แน่นอนว่าเขาก็ยังทำใจไม่ได้
นี่ฮะติไปคุยด้วยนะครับ ร้องไห้ตลอดเวลา
มันไม่มีใครทำใจได้กับเรื่องความสูญเสียจริงอะนะคะ
นี่คือวัดที่ตั้งศพของแฟนสาวนะฮะ แต่มีรูปที่สวยงามของแฟนสาวของเขาอยู่เต็มเลย
วันนี้เต้เนี่ยเอาแหวนแต่งงานมาให้เราดู
นี่ฮะแหวนแต่งงาน นะ เขาบอกเขายังทำใจไม่ได้จริง
แล้วก็เล่าว่าเขากับโอ้เนี่ยรักกันมาก
ศึกษาดูใจกันมาปีกว่าเกือบสองปี

ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสกันเมื่อยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
วางแผนกันว่าจะแต่งงานกัน เพราะโอ้เนี่ยเขาอยากใส่ชุดเจ้าสาวมาก
จะแต่งงานกันแปดตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วนะ

นี่นี่สิงหาคมนี่อีกสองเดือนเองจะแต่งงานแล้ว
แต่จดทะเบียนแล้วเมื่อยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี่ฮะภาพต่าง

พาว่าที่เจ้าสาวของเขาไปลองชุดไปสวมชุดไปดูชุดแต่งงาน
ที่ตัดสินใจจะแต่งงานแปดตุลาคมเพราะนั่นตรงกับวันคล้ายวันเกิดของโอ้
สินสอดทองมั่นผู้ใหญ่สองฝ่ายคุยกันเรียบร้อย
เขาเตรียมไว้หนึ่งล้านบาทนี่คือคุณโอ้นะฮะ ว่าที่เจ้าสาว คือทั้งสวยทั้งหล่อทั้งคู่

นี่ฮะไปเที่ยวกันมาเนี่ยฮะ ภาพบรรยากาศแห่งความจดจำต่างมันเยอะแยะไปหมด
น้องโอ้เนี่ยไปเข้าคอร์สเจ้าสาวเตรียมไว้ทุกอย่างอยากจะสวยที่สุดในวันแต่งงานนะฮะ
นี่ฮะ แล้วเคยบอกกับคุณเต้นะ เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมงานทุกสิ่งทุกอย่าง
สุดท้ายเนี่ยมาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเมื่อสี่สิงหาคม เต้บอกว่าเขาตัดสินใจยังไงก็จะแต่งงาน
ตัดสินใจแต่งงานกับศพของแฟนในวันที่กู้ภัยเนี่ยเขามาเตรียมการมาจัดการเรื่องศพให้

เลือกชุดเจ้าสาวให้แฟนใส่นะ แล้วก็เอาสูตรมาใส่ ถ่ายรูปนะ สวมแหวนแต่งงาน
เพราะจากนี้ไปเนี่ยเขารู้ว่ามันจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว ถ้าศพของแฟนของเขาบรรจุใส่โลง
เดี๋ยวหลังจากเสร็จงานชาปนกิจศพของแฟน เขาจะนำอัฐิของแฟนไปที่บ้านของเขา ที่จังหวัดกระบี่

บ้านเขาอยู่ยาลาแต่จะพาไปที่กระบี่ที่มีที่มีทะเลเพราะแฟนเนี่ยบอกว่าอยากแต่งงานที่ชายหาดนี่ฮะ
คือคุณเต้เนี่ยเขาอยู่กับคุณแม่ของเขาตลอดว่าเขายังทำใจไม่ได้
ส่วนคุณแม่ของแฟนสาวตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะฮะ ก่อนที่จะแฟน
ก่อนที่แฟนจะเสียชีวิตสองวันก่อนเนี่ยคุณเต้บอกเขาฝันนะครับ
ฝันว่าไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกับแฟนที่ทะเล แล้วตัวของเต้เนี่ยตกจากเรือ
ส่วนโอ้ยังอยู่บนบานาน่าโบ๊ท เขาก็เลยไหว้ น้ำขึ้นฝั่ง
แต่พอขึ้นฝั่งมาแล้วเนี่ยไม่เจอแฟน นะยังเอาความฝันเนี่ยไปเล่าให้กับแฟนก็คือโอ้ฟังเลย
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรกันเพราะก็ไม่ได้เชื่อเรื่องลางร้ายหรือว่าทำนายฝันอะไรพวกนี้เท่าไหร่
สุดท้ายเขาก็สูญเสียแฟนของเขาจริง
พูดกันทุกวันครับ เขาไม่อยากให้ไปคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วผมอยากจะดูแลเขาตลอดชีวิตให้เขาสบายให้เขา มีความสุขกับผม
เพราะว่าผมคิดถึง อยากให้เขามาแกล้งผมแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะมาหาผมถ้าเขาเสียไม่ต้องพูดเล่นนะครับ
ก็ยังไม่มาหาผมครับตอนนี้ผมคิดถึงอยากเจอเขามาก
คุณแม่ของคุณเต้ก็มาอยู่ด้วยตลอดนะฮะ

ที่วัดที่สุรินทร์นะฮะ

คุณแม่บอกว่าตอนเดินทางมางานศพของน้องโอ้เนี่ย
ลูกชายมาปรึกษาว่าจะแต่งงานกับ ร่างของโอ้ได้ไหม

เพราะลูกชายเนี่ยเขารักแฟนเขามาก

เหลือแค่รอวันแต่งงานเท่านั้นเอง

ก็ได้แต่อยู่ให้กำลังใจลูกชาย

ตอนนี้ถ้าแต่งงานกันตอนนู้นก็มันดีกว่าแล้วนะ

เห็นลูกเสียใจเราก็เสียใจ

ให้กำลังใจอะไรน้องไหมเพราะว่าน้องดูเหมือนกัน

ผมว่า

พี่ชายของน้องโอ้ที่เสียชีวิตนะฮะ
พี่ชายบอกว่าทางฝั่งของครอบครัวก็ยังทำใจไม่ได้เหมือนกัน
ต้องสูญเสียน้องสาวไปอย่างกระทันหัน
ส่วนคุณแม่ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว

เพราะตอนแรกแม่อาการสาหัส
พี่ชายน้องโอ้บอกว่ายังไม่กล้าบอกแม่นะครับ

ที่โรงพยาบาลแม่ก็ถามหาลูกสาวตลอด

ก็อ้างกับแม่ไปก่อนบอก
น้องก็นอนรักษาตัวอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวพอแม่อาการดีขึ้นถึงเวลาก็คงต้องบอกความจริงกับแม่
ส่วนที่แฟนของน้องสาวได้แต่งงานกับร่างของน้อง
พี่ชายบอกก็รู้สึกซึ้งใจมาก
ที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยรักน้องสาวเขามากขนาดนี้

ตำรวจสพสังขะบอกว่าตอนนี้ต้องรอให้คนเจ็บทั้งสองฝั่ง
คือรถเก๋งกับรถกระบะเนี่ยอาการดีขึ้นก่อนเพราะว่าสาหัสทั้งคู่
เดี๋ยวคงต้องสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกันตามขั้นตอนต่อไป
ว่าใครผิดใครถูกแบบไหนอะไรยังไง
แต่น้องโอ้เนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย